สวัสดี คุณชนะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะครับ
กัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ
ย้ำถึงเรื่องเวลากันหน่อยนะครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีมาเจอกับเราสองคนแบบนี้ครับ
ก็อยู่ในความสนใจแล้วก็กระแสโซเชียลมีเดียพูดกันเยอะถึงเรื่องของผลกระทบ
แต่ไม่ใช่แค่เรื่องนี้คุณผู้ชมวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของข้อกฎหมายและการบังคับใช้
โดยเฉพาะอย่างพวกเราเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือกันอยู่แล้วใช้โซเชียลมีเดียในการสื่อสารติดตามข้อมูลกันอยู่แล้ว
แต่คุณผู้ชมค่ะระวังให้ดีนะถ้าหากว่าเราโพสต์ข้อความอะไรที่มันทำให้เกิดความน่ากลัวหรือทำให้เข้าใจผิด
อาจจะได้รับโทษมากถึงการปรับสี่หมื่นบาทก็ได้
เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันได้เลยค่ะ

ห้ามโพสต์สร้างความหวาดกลัวแม้เป็นความจริง
นี่เป็นข้อกำหนดใหม่ตามพระราชกำหนดฉุกเฉินนะคะ
ใช้วันนี้คุณผู้ชมไม่ใช่แค่มีการล็อกดาวน์วันนี้นะ
เรื่องของการโพสต์ข้อความแล้วผิดกฎหมายวันนี้ก็มีเหมือนกัน
ถ้าทำผิดนะโทษปรับสองปีนะคะ
โทษปรับสี่หมื่นบาทหรือว่า โทษจำคุกสองปี
คุณผู้ชมเรื่องนี้รายละเอียดก็ต้องทำความเข้าใจกันหน่อย
ก็หลักหลายพันประมาณแปดเก้าพันอยู่นะครับ
อย่างวันนี้ก็แปดพันกว่าเกือบเก้าพันนะฮะ

เรื่องของการกระทำผิดที่จะผิดตามข้อกำหนดนี้เนี่ย
ผมบอกง่ายแล้วกันมันจะต้องมีอยู่สามองค์ประกอบรวมกัน
นั่นคือการเสนอข่าวหรือทำให้แพร่หลายในหนังสือพิมพ์
หรือว่าสื่ออื่นที่เข้าใจรวมถึงสื่อออนไลน์ด้วย
อย่างที่สองก็คือมีข้อความอาจทำให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว
หรือเจตนาบิดเบือนทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉิน
และอย่างที่สามคือการกระทำผิดที่เกิดขึ้น
ที่ใดที่หนึ่งในราชนาจักรไทยก็คือทุกพื้นที่ในเมืองไทย
ไม่ใช่แค่ในพื้นที่ที่ควบคุมสูงสุดเท่านั้นนะคุณผู้ชม
แล้วก็จริงเรื่องของข้อกำหนดนี้มีมาแล้ว
อันนี้คือล่าสุดมีการประกาศคือฉบับที่ยี่สิบเจ็ด
แต่จริงแล้วเขามีฉบับที่หนึ่งมาใช้มาตั้งแต่ปี
หกสามแต่ว่ามีการปรับให้มันสั้นลง
เรามาเล่าสู่กันฟังแบบนี้จะได้เตือนกันระวังกันนะเนาะ
เวลาเราใช้โซเชียลนะครับอย่าไปคิดอะไรมากอะเนาะ
แต่ว่าสิ่งที่ต้องคิดมากจริงเรื่องของวันนี้

มันมีผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่

นั่นก็คือเรื่องของการฝ่าฝืนออกนอกเคหสถาน
ระวังนะฮะวันนี้คือเขาจับอย่างจริงจังแล้วนะ
คือเรื่องนี้นะครับทางด้านตำรวจเนี่ยเขาก็ออกมานะครับว่า
เอาล่ะเตรียมที่จะตั้งด่านสกัดในการเดินทางข้ามจังหวัดแล้วนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเอาจริงเขาตั้งด่านตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา

ด่าน เออจริงตั้งแต่ที่เราฟังแถลงเขาเริ่มตั้งแต่วันที่หกเออวันเสาร์อาทิตย์นั่นแหละ
ใช่แหละ มีการ นับจำนวนรถด้วยคุณชิสา แต่ว่าที่เริ่ม

ก็เขาบอกว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
มีรถที่วิ่งผ่านในช่วงเวลาเลยเคอร์ฟิลล์ประมาณสักห้าร้อยสี่สิบแปดคัน
และมีการตรวจคัดกรองประชาชนอีกเจ็ดร้อยสามสิบเก้าคน
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ยังไม่ได้ดำเนินคดีนะ

ผมเนี่ยย้ำเอาไว้เพราะว่าเผื่อใครที่ต้องเดินทางเลยเวลาเคอร์ฟิลล์
เขาก็จะมีการตั้งด่านตรวจทั้งหมดแปดสิบแปดจุดทั่วกรุงเทพเลย
และจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดมากขึ้น
หากพบว่ามีการฝ่าฝืนออกนอกเคหสถาน
ก็จำเป็นต้องดำเนินคดีเป็นรายไป
คืออย่างนี้ ตำรวจเขาจะดูที่เจตนาก่อน
ว่าคุณเนี่ยเจตนาที่จะไปทำงานทำการ
อยู่ในเงื่อนไขข้อกำหนดไหมนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเลาะเล่นอะไรแบบนั้นไม่ได้อันนี้ก็ถือว่าผิด
อย่างหนึ่งนะครับก็คือฝากไปยังหกกลุ่มอาชีพนะ

กลุ่มอาชีพที่ได้รับการยกเว้นนะฮะ

หรือบัตรเจ้าหน้าที่แล้วก็หนังสือรับรองของต้นสังกัด
เพื่อแสดงต่อเจ้าหน้าที่ตามด่านตรวจต่าง

ถ้าคุณจำเป็นต้องออกเดินทางในช่วงเวลาเลยเคอร์ฟิลล์ไปแล้ว

ทุ่มถึงตีสี่นะคะก็ดีกว่าคืออยู่บ้าน
ออกไปไหนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของทุกคน

ยังไม่หมดนะยังมีเรื่องที่หลายคนก็สนใจ
ก็คือเรื่องของการซื้อชุดตรวจ
เตรียมที่จะเสนอทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

สามารถหาชุดตรวจแบบหาตรวจโควิดแบบเร็วได้

คือทางด้านในแพทย์ภัยศาลดันคุ้มนะครับ
ได้กล่าวถึงกรณีเตรียมอนุมัติชุดตรวจเร็วโควิด๑๙
แต่ทีนี้ถ้าได้ชุดนี้มาเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะในการคัดกรอง
ตอนนี้ปัญหามันคือว่าคนจะไปหาที่ตรวจยากมาก
ต่อแถวก็ยากจองก็ยากมันก็ต้องมีวิธีการคลายล็อกให้ใช้แบบนี้
แต่จะใช้แบบนี้มันต้องปรับปรุงไงเพราะประชาชนต้องไปใช้เองถูกไหม

ก็คือทดสอบด้วยตัวเองแต่มันต้องเหมาะสมเพราะว่ามันแตกต่าง
ถ้าเจ้าหน้าที่เขาแยงเขาแยงแบบลึกสุดสุดใจ
ใช่แต่ถ้าแบบประชาชนคุณถามตัวคุณเองแล้วกันถ้าคุณจะตรวจตัวคุณเอง
คุณจะแยงจมูกได้ลึกขนาดไหน
ก็แยงมานิดเดียวก็คิดว่าแยงแล้วบางทีอาจจะตรวจไม่ถึง
ใช่ไงมันเลยต้องมีคู่มือแนะนำแล้วก็ต้องมีการดีไซน์ออกมาให้เป็นพิเศษ
มันเหมาะสมกับผู้ที่มีเชื้อในปริมาณที่มากเอาเป็นว่าคือถ้ามีเชื้อปริมาณมาก
แห่เข้าไปนิดเดียวมันก็เจอ คือแปลว่าคนที่มีความเสี่ยงมากนั่นเอง ครับ
แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมที่ฟังฟังทั้งหมดนี้เรายังไม่สามารถไปหาซื้อชุดตรวจนี้ได้นะ
กฎหมายยังไม่ออกแต่ทางหน่วยงานเนี่ยเขาประชุมกันแล้วนะคะ
ก็คือทางออยบอกแล้วว่าวันที่เก้ากรกฎาที่ผ่านมาทางเลขาธิการออยลงนามไปแล้ว
ไปเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่จะลงนามกัน
แล้วก็เดี๋ยวรอประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะ
นอกจากเรื่องของการซื้อชุดตรวจด่วนด้วยตัวเองแล้วเนี่ยคุณผู้ชม
ตอนนี้เรื่องด่วนก็ต้องศึกษากันให้ดีเรื่องของโควิดสายพันธุ์ต่าง
หลักบ้านเรานะคุณผู้ชมเนาะก็จะมีอัลฟ่ามีเดลต้าแล้วก็เบต้าด้วยเหมือนกัน
สามสายพันธุ์นี้ผมว่าไปทำความรู้จักกับเจ้าสามสายพันธุ์นี้ให้แบบชัดเจนกันเลย
ได้รู้ว่าคุณติดสายพันธุ์นี้อาการมันเป็นยังไง
เราจะได้สังเกตอาการของตัวเองนะคุณผู้ชมนะ
ไปดูกันที่สายพันธุ์แรกอัลฟ่าค่ะอัลฟ่าคืออังกฤษดิฉัน
แบบออ่างออ่าง โอ้อังกฤษเพิ่งแพ้เมื่อคืนแบบน่าเสียดายจังเลย
คนละเรื่องคุณค่ะสายพันธุ์อัลฟ่านี่นะคะอาการคุณผู้ชมค่ะ
ก็คือจะมีไข้หนาวสั่นไอหายใจถี่เหนื่อยหอบปวดศีรษะไม่ได้กลิ่นเจ็บคอ
มีน้ำมูกอ่อนเพลียปวดเมื่อยตามร่างกายอาเจียนหรือท้องเสีย
ซึ่งเขาบอกอัลฟ่านี่นะกระจายเชื้อได้ง่ายกว่าสายพันธั้งเดิม หนึ่งจุดเจ็ด เท่า
ครับอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับก็คือสายพันธุ์เบต้าหรือว่าสายพันธุ์แอฟริกานะครับ
จะกระจายเชื้อเนี่ยไม่ได้เร็วเท่าสายพันธุเดลต้าและอัลฟ่า
พูดง่ายกระจายเชื้อเนี่ยค่อนข้างจะช้ากว่า
แต่ความสามารถของเชื้อสายพันธุเบต้าก็คือทำให้เกิดอาการป่วยหรือเสียชีวิตได้มากกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิม

ใช่ครับผู้ป่วยที่ติดสายพันธุ์นี้นะครับจะมีอาการอย่างแรกเลย
ปวดเมื่อยตามร่างกายเจ็บคอท้องเสียปวดศีรษะตาแดง
การรับรสหรือว่ารับกลิ่นไม่ปกติก็คือไม่ได้รับรสแล้วก็ไม่รับกลิ่นนั่นแหละ
ตอนนี้ก็แพร่กระจายอยู่หลายพื้นที่
เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่กระจายอย่างรวดเร็วนะคะ
ผู้ป่วยที่ติดโควิดสายพันธุ์นี้จะมีอาการปวดหัวเจ็บคอมีน้ำมูก
แล้วก็อาการคล้ายเหมือนเป็นหวัดธรรมดา
แต่ไม่ค่อยพบการสูญเสียการรับรถ
คือเหมือนกับว่ายังกินได้อร่อยปกติซึ่งตรงนี้น่ากลัวมากไง

เพราะฉะนั้นตรวจสอบตัวเองให้ดีว่าตัวเองเนี่ยมีอาการอย่างนั้นหรือเปล่า
แต่ว่าท้ายที่สุดนะคุณผู้ชมนะ
เว้นระยะห่างล้างมือใส่แมสการป้องกันตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุด

ทั้งหมดทั้งมวลที่มาเล่าสู่กันฟังเพราะเราเป็นห่วงนะ

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะคุณชิสา
โอ้โหช่วงหน้าคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยโหดมากค่ะ
คุณย่าตีหลานค่ะเกือบจะตายเกิดจากสาเหตุอะไร
กลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนชาติในช่วงสบัดมุกกระตุกต่อมหา

เพราะเราอยากเห็นคนไทยยิ้มได้ครับ
คลิปนี้ต้องบอกว่าทุกการส่งต้องเพิ่มลีลาครับ
สวัสดีครับมาส่งพัสดุ
เห็นเห็นก็ปกติดีนะครับ
มีการยื่นเจลแอลกอฮอล์ให้ฆ่าเชื้อโควิดเสียด้วย
มหา

ฮ่าฮ่าโยกย้ายโยกย้ายสายสะโพกโยกย้าย
ลีลาไม่ธรรมดาจริงนะครับเนี่ย
ฝั่งรับลีลาก็ไม่แพ้กันเลยนะครับ
ถ้าแรงไม่หมดกล่องพัสดุไม่ถึงมือผู้รับแน่นอน

เอาคนรอขาแข็งถึงกับกำหมัดรอเลยครับ
เห็นลีลาแล้วอยากให้มาส่งแถวบ้านนชาติจริงๆนะครับ
รับรองว่าจะปล่อยหมาไล่กัดแน่นอนครับ

ดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอ

เออแม่เดี๋ยวนี้จะไปส่งคงส่งของลีลาต้องดีขนาดนี้เลยเหรอ

ถ้าลีลาเยอะขนาดนี้วันหนึ่งส่งของได้กี่ที่เนี่ย

เออเอาลีลาของเขาเป็นการสร้างรอยยิ้มให้กับผู้รับ
ขอบคุณนชาติด้วยนะคะคุณผู้ชมไปดู
เรื่องของกระแสโซเชียลหน่อยมันก็มีทั้งดีไม่ดีถูกไหม
แต่ว่าคลิปนี้คุณผู้ชมเป็นคลิปที่เขาเผยแพร่กันในกลุ่มของแรงงานต่างด้าวกันเยอะ
เขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยมาทำร้ายเขามาทำร้ายร่างกายเขา
แล้วทำอย่างนั้นเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมใครเป็นใครก็ค่อยค่อยดูนะคะ
เราจะมีตัวหนังสือมีลูกศรชี้ให้ดูอยู่
คือที่นี่เหมือนเป็นที่พักของคนงานแรงงานต่างด้าวนะคะ
แล้วก็ในนั้นเนี่ยจะมีกลุ่มเจ้าหน้าที่สักสี่ห้าคนไปพร้อมกับไม้กระบองและกุญแจมือ
ในภาพแล้วก็ในโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยนะไปทำร้ายแรงงานชาวเมียนมาหลายคนที่อยู่ตรงนั้น
บางคนนะเจ้าหน้าที่บางคนชักปืนออกมาขู่ด้วย
แต่ในเสียงเสียงของคลิปเนี่ยนะคะคล้ายเหมือนกับว่าอยากจะให้แรงงานชาวต่างด้าวเนี่ยนะคะไปตรวจหาเชื้อโควิด
ก็เลยต้องออกมาทำลักษณะแบบนี้
ทีมข่าวของเรานะครับตรวจสอบคลิปนี้แล้วพบว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ
และเหตุผลที่เจ้าหน้าที่ต้องใช้ความรุนแรงแบบนี้นะครับ

เนื่องจากมีแรงงานชาวเมียนมาหลายคนหลบซ่อนอยู่ในบ้านพัก
ไม่ยอมไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าตามที่ทางการนั้นกำหนด
เพราะแรงงานเหล่านั้นกลัวครับ
กลัวว่ามาพบเชื้อแล้วเนี่ยจะถูกส่งไปรักษา
ส่งต่อส่งคืนกลับไปประเทศเขาก็คือเมียนมา
ค่ะก็เลยต้องใช้วิธีนี้ทีนี้
กลุ่มของชาวเมียนมาเองเขาก็แชร์คลิปนี้ออกไป
คือเหมือนกับอยากจะวิงวอนให้กับเจ้าหน้าที่เนี่ย
มองแรงงานให้มีความเมตตาหน่อย

ก็เป็นผู้ที่ร่วมชะตากรรมเหมือนกับคนไทยนั่นแหละ

แค่ต่างเชื้อชาติศาสนาเท่านั้นเองนะคะ

อันนี้คือในแง่มุมของชาวเมียนมาที่เขาแชร์กันนะคะ
แต่ว่าเราก็ยังไม่มีข้อมูลทางด้านของเจ้าหน้าที่นะคะว่า
ว่าคลิปนี้จริงหรือไม่อย่างไร

แต่เอามาให้ดูกันอย่างนี้ละกันคุณผู้ชมก็

ถ้าเราประชาชนคนไทยหรือคนที่อยู่ในประเทศไทยก็แล้วแต่

เพราะฉะนั้นร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เรื่องของการทำหน้าที่พาไปรู้จักกับคนคนหนึ่ง

อยู่ที่วัดสุธาวาส

ต๋อยแกทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ
แต่แกก็บอกผ่านหน่อย
ช่วยฝากประชาสัมพันธ์ไปหน่อยแล้วกัน

ใจจริงเลยนะครับ ค่ะ อ่าเนี่ยครับดูการทำงานของลุงต่อยนะฮะคือ
ลุงต๋อยเนี่ยอย่างที่ผมบอกเป็นสับปะเรอครับ
ชื่อจริงนะครับนายสุรเสกเนื่องน้อยอายุห้าสิบหกปี
เป็นสับปะเลอเพียงคนเดียวของวัดด้วยนะ
ก็คือวัดสุธาวาสย่านฝั่งทน
ลุงต่อยเนี่ยนำคลิปมาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะครับ

สำหรับเผาศพผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
คือเขาบอกว่าตั้งแต่โควิดระบาดทำงานหนักมาก
ทำงานในหน้าที่สับปะเรอเนี่ยตอนนี้เผาศพไปแล้วมากกว่าสี่สิบ

ค่ะ เขาบอกว่าไม่ได้พักเลยนะ
ค่ะก็ช่วงนี้คนป่วยแล้วก็เสียชีวิตเยอะ

แล้วตอนนี้คุณลุงมีชุดแค่แปดชุดเท่านั้นเอง

แล้วทำไงได้ก็ต้องเอามาซักแล้วก็ใส่วนกันไป
อุปกรณ์ถุงไม้ถุงมือก็ไม่พอ
แล้วถามลุงต๋อยไม่กลัวโควิดเหรอลุงต๋อยก็บอกกลัวแหละ
ตัวเองยังไม่ฉีดวัคซีนด้วยไง
แต่เป็นหน้าที่สับปะเลอเป็นหน้าที่ก็ต้องทำ
ญาติผู้เสียชีวิตก็ร้องไห้เลยนะแบบมาขอความช่วยเหลือลุง
ที่ผ่านมาลุงก็อ้าวสู้มาคนเดียวนะ
ทำหน้าที่ของตัวเองโดยที่ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเหลือ
มีเพียงโรงพยาบาลที่สนับสนุนชุดป้องกันและอุปกรณ์มาให้
ก็ตามที่เราเห็นในถุงใหญ่สีขาวอะค่ะ
แต่ลุงก็ยืนยันว่าเอาล่ะต่อให้มันงานหนักขนาดไหน
ลุงก็จะทำต่อไปไม่หยุดแน่นอน
มีข่าวดีบ้างให้ลุงแกชื่นใจนะครับ
พอเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปปรากฏว่า
ไปบริจาคให้ลุงต๋อยถึงวัดเลย
ขณะเดียวกันก็มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาหาลุงต่อยด้วยนะคุณชิสา
คือติดต่อมาเอางี้ลุงต๋อย

เออลุงบอกโอ้ไม่เอาไม่เอาหรอกเพราะว่า
ห่วงกลัวว่าจะไม่มีใครเนี่ย

เอางี้ลุงต๋อยถ้ากลัวว่าจะติดงานนะ

หลายวัดก็ประสบปัญหาลักษณะเช่นนี้เหมือนกัน

ถ้าช่วยอะไรกันได้ก็ช่วยกันนะคุณผู้ชมนะ
เอาข่าวสารวันนี้ของเราก็ค่อนข้างเข้มข้นหน่อยนะ

แต่เรื่องหลอนเราก็มีมาให้ดูเหมือนกันนะ

โรงศพเนี่ยเป็นอะไรที่เราก็ไม่อยากจะเห็นถูกไหม

มันเป็นสัญลักษณ์ของความเศร้าความทุกข์ถูกไหมคุณ
เออแต่ถ้าเห็นโรงศพทิ้งไว้ข้างทางแบบนี้แหละคุณผู้ชม

โหตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่กลางถนนเลยค่ะ
โอ้โหไม่เห็นโรงศพไม่หลั่งน้ำตา

น้ำตาแทบจะหลั่งไหล
คือมันมายังไงก็ไม่รู้คุณผู้ชมฮะเนี่ยฮะเขาบอกว่า
อยู่ก็เจออยู่ตรงนี้
ที่บริเวณวัดสว่างพิทยาตำบลแดงใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ชาวบ้านผ่านไปผ่านมางงครับ โรงศพไม่มาอยู่ตรงเนี้ยคำถามสำคัญคือข้างในมีศพหรือเปล่า
เออแล้วเป็นศพคนติดโควิดหรือเปล่าคำถามเยอะแยะมากมายงานนี้เลยไปขอคำตอบจากพระมหาเสถียรสุธิโร
เจ้าอาวาสวัดสว่างพิทยาท่านก็ประสานไปยังผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบ
แล้วเนี่ยไปเปิดกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลยคุณชนะมีคนขับกระบะมาแล้วก็บรรทุกโลงศพสีขาวนี้มา
มาถึงก็มาจอดในวัดแล้วก็นำโรงศพเนี่ยยกลงวางไว้ข้างถนนแล้วก็ขับรถออกไปเลยค่ะ
เนี่ยครับเท่าที่เห็นนะฮะพยานเพียงหนึ่งเดียวที่อยู่ในเหตุการณ์

เจ้าสี่ขาตัวดำนั่นแหละครับ
โอ๊ยแล้วจะไปสอบสวนมันยังไงล่ะงานนี้
คือก็พยายามคุยกับมันแล้วนะ

บอกว่าเออพอจะบอกได้ไหมว่าเป็นใครที่มาทิ้งลงศพไว้ตรงนี้
นี่แหละครับสุดท้ายมันก็พยายามนะ
ที่จะบอกว่าอ๋อเหมา

แปลว่าบอกไม่ได้จริง

โอ้โหคุณสื่อสารกับมันได้ด้วย

มีแค่เจ้าสุนัขตัวนี้ที่เห็น
แล้วเราจะไปคุยกับมันให้มันรู้เรื่องก็ไม่ได้ไม่ได้ไง
มันก็จะสื่อสารกันยังไงอะทีนะ
แต่ว่าทีนี้ไปตรวจสอบหน่อยแล้วกัน
หน่วยกล้าตายหน่วยกล้าหารไปเปิดซิในโรงศพมีอะไร

เฉลยว่าไม่มีอะไรค่ะคุณผู้ชมโล่งเปล่าชาวบ้านพระ
คนแถวนั้นก็โล่งใจไปตามกัน

ทำไมเอามาทิ้งตรงนี้ ทำไมมาวางไว้ตรงนี้คะ นั่นน่ะสิ เออ
คืออะไรคะยังไงเอ่ย
ถ้าเจ้าของคลิปคนในคลิปสามารถชี้แจงก็บอกกันหน่อย
เพื่อความสบายใจของทุกคน ค่ะ เนาะ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเขาบอกว่าเนี่ย
หนุ่มสาวเนี่ยนะยุคนี้สมัยนี้บางทียอมอยู่เป็นโสดนะ

หมายถึงหนุ่มสาวทั่วไป บางคนอาจจะยอมบางคนอาจจะยังไม่ถึงเวลา
คือเขาบอกว่าเรื่องของเรื่องงานมันรัดตัว
ไม่มีเวลาหาแฟนเลย อย่างเช่นคนคนนี้ เข้าใจได้ ค่ะ
ออกมาระบายเลยครับผ่านทางโซเชียลถึงเหตุผลว่าทำไมถึงยังอยู่ตัวคนเดียวแบบนี้ครับว่า
วันวันกูตื่นขึ้นมากูก็อยู่กับเขียงกับมีด
กูจะเอาเวลาตรงไหนไปหาผัวเนี่ยไปหาผัวเนี่ย
กูจะเอาเวลาตรงไหนไปหาผัวเนี่ย กูก็อยากจะมีมั่งนะผัวเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่
อยากมีไม่ใช่ว่าไม่อยากมี

คงจะไปเจอคำถามอะเนาะ แบบประมาณว่าเออเนี่ยนั่งขายอยู่ตรงนี้แล้วไม่มีคนช่วยเหรอไม่มีแฟนมาช่วยเหรอ
พอถามคำถามนี้ไปเท่านั้นแหละคุณชิสา
ตอบก็อย่างที่คุณผู้ชมได้ยิน มาจากใจส่วนลึกของหัวใจ มาแบบยาวเลย
ตื่นเช้ามาก็อยู่กับเขียงอยู่กับผักอยู่กับมะละ จะเอาเวลาที่ไหนล่ะไปหา เออ
แฟน ดิฉันว่ามีหลายคนตกอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้นะตื่นมาทำงานตื่นมาหาเงินไม่ได้มีเวลาไปพบปะใคร
ก็มีหลายคนก็บอกเหมือนกันนะกูรูเรื่องความรักเขาบอกลองเอาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศหรือสังคมอื่นให้ได้เจอเพื่อนใหม่บ้าง

ค่ะก็อาจจะทำให้เราได้เจอคนอื่นไงคุณชนะ

ไม่แต่ผมรักที่นี่ไงผมไม่อยากไปที่ไหนแล้วคุณไม่ต้องส่ง อ้าวแล้วที่นี่ฉันเห็นคุณอยู่ลาดพร้าว
อ้าวแล้วที่นี่ฉันเห็นคุณอยู่ราชเท้าบ้างอยู่รัชดาบ้างอยู่บางเขมบ้างอะไรนั่น
คู่เป็นไรไม่มีเงินเนี่ยลำบากกว่า ตั้งใจทำงาน ใช่แล้วค่ะเราพูดเรื่องของแฟน อันนี้เรื่องจริงนะฮะ ตั้งใจทำมาหากินดีที่สุดครับ
ของความรักถ้ามีกันสองคนก็พอดี แต่ถ้ามีสามคนขึ้นมาเมื่อไหร่นะคุณชนะเรื่อง ดีครับ

เป็นศึกชิงแม่ม่ายเลยคุณผู้ชม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสามทับเจ็ด หมู่เจ็ด บ้านตันลองตำบลทุ่งวัว
ทุ่งวังนะคะอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ

เพราะว่าอายุหกสิบเก้าปีแล้วก็คือนายสำรานนะคะ
นายสำรานเนี่ยถูกกระสุนปืนลูกซองยาวยิงทะลุขาอาการสาหัส
เนี่ยบรรยากาศเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมเข้าของเกะกะหมดเลยนะ
ทางตำรวจสพสตึกก็ไปตามสืบแล้วก็สามารถรวบตัว
ชายคนหนึ่งเอาไว้เขาบอกเป็นคนข้างบ้านแล้วก็ยึดอาวุธปืนด้วย
ก็อาวุธปืนเนี่ยเป็นของพ่อเท่าอีกหนึ่งคนโอ้โห
เท่าคนนี้อายุเจ็ดสิบสองปีอื้อหือ
ชื่อนายทองภูลนายทองภูลเป็นเจ้าของปืนไง
แต่นายทองภูลคนนี้นี่แหละคนนี้แหละ
ฏิเสธว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำแต่เรื่องมันมีอยู่ว่าแบบนี้ครับ
หลายคนในพื้นที่เขาให้การคล้ายกันว่า
เหตุมันอาจจะเกิดเพราะความรัก ยังไง
คือคุณตำรวจเขาก็สอบสวนไปสอบสวนมาพบว่าทั้งคนเจ็บและเจ้าของปืน ค่ะ
แอบชอบผู้หญิงคนเดียวกัน เป็นแม่ม่ายสาวในหมู่บ้านชื่อว่า เอานั่นล่ะสิ
น้ำฝน วัยสามสิบเอ็ดปีซึ่งอาจจะเป็นชนวนเหตุในครั้งนี้ครับ คุณน้ำฝน
รักสามเศร้าเราสามคน อ้าวไปถามคนนี้ดูก่อน
พี่สาวของน้ำฝน คนนี้คนนี้คนนี้ ว่าไง
คนนี้ครับบอกว่านายทองภูลเนี่ยเคยประกาศเอาไว้เลยนะ
นายทองภูลคือเจ้าของปืนนะค่ะบอกว่าอยากมีแฟนเออ
เป็นสาวรุ่นไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยเลยยังไงรู้ไหม
ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วนายทองภูลอายุเยอะใช่ไหมล่ะ
เกิดเสียชีวิตไปประกาศเลยว่าพร้อมจะยกที่ดินห้าไร่ทันที
โอ้โหใจถึงมากค่ะคุณตา ครับใจถึงพึ่งได้จริง
ส่วนนายสำรานนายสำราน คนที่ถูกยิงนะ คนที่ถูกยิงนะ
เขาบอกว่าคนนี้ ก็แบบว่าแหมเบี้ยน้อยไม่ได้เยอะเท่ากับ อีกคนนึง
ก็คือนายทองภูล เออก็แต่ว่านายสำรานอาจจะมีคารมไง
เพราะได้พูดคุยกับคนที่ชื่อน้ำฝนบ่อย
นี่แหละ นายทองภูลไม่พอใจอะดิ แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยเกิดชนวนเหตุแบบนี้ค่ะ
คือคุณทองภูลนะฮะหรือว่าเท่าวัยเจ็ดสิบสองปีก็เล่าด้วยนะ
เขาเล่าบอกว่าอย่างนี้เขาเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันกับนายสำรานนั่นแหละ

เป็นเพื่อนกันไม่เคยมีเรื่องมีราวกันมาก่อน

คุณตาทองภูลบอกก็ไม่ได้สนใจไม่ได้หึงด้วย
แต่แต่ยอมรับว่าเคยดูแลเรื่องการเงินอยู่บ้าง

เอาตามข่าวนะครับเขาบอกว่าเนี่ย
เราไปเจอกับม่ายสาวคนที่คาดว่านะ

คาดว่าจะเป็นชนวนเหตุก็คือคุณน้ำฝน

เธอบอกว่าเธอน่ะเลิกกับแฟนเมื่อสองเดือนที่ผ่านมา

ทั้งสองคนเนี่ยภรรยาก็เสียชีวิตแล้วด้วย
เอาง่ายสองคนที่เหมือนจะมาผัวพันก็โสดเหมือน

ก็เลยพยายามมาตีสนิทใกล้ชิด
เรียกได้ว่าขอลงขอไลน์ขอเบอร์
โอ้โหคุยกันนะแต่ว่า
นายสำรานเนี่ยตาสำรานเนี่ยนะคะ
ห้ามไม่ให้คุณน้ำฝนเนี่ย
ไปที่บ้านคุณคุณตาทองภูล ก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจะทำให้ทะเลาะกันยังไงมาเหมือนกันนะเธอเองก็งงเหมือนกันแต่เธอก็เชื่อว่านะ ทั้งสองคนนี่หึงหวง เออ
ตัวเธอเอง นี่ไง แต่เธอก็บอกว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนไปทำร้าย
นายสำรานแล้วเพราะว่ามันเกิดเหตุตอนกลางคืนไงก็ไม่หลับกันหมดแล้ว ใช่
เอางี้เอางี้อยากรู้ เอออยากรู้จริง อยากรู้จริง
ว่าเธอคิดอะไรคุณตาสองคนไหม เออไปฟังเสียงเธอดีกว่าครับ
เขาหึงหรือว่าไงแมนค่ะอืมแกก็เลยไม่ให้ไปหลังนั้น
คือไม่ให้เราไป ใช่ค่ะ เขาเขาบอกไหมว่า ลุงคนโดนยิงอะ
จ้ะถ้าไปแล้วไม่ต้องกลับมาหลังนี้แกบอกอืม
คือไม่อยากให้ไปคุยกับคนอื่นหรือว่าไง จ้ะบ้านหลัง
แกก็หลงรักหนูเหมือนกัน นี่นี่นี่ข้างๆกันนี่ เออ

ต่างคนต่างเมียตายอะ มาหึงมาหึงใส่กันนะ มาใส่มามามาหึงใส่กันเรื่อง
นี่แหละครับความรักเป็นเหมือนโคทึก

จะไปโกรธโทษรักไม่ได้ แต่เรื่องของเรื่องโทษได้ถ้าเกิดว่านายทองพูนเนี่ยเป็นคนยิงจริง โอ้ยไม่รอให้จบเพลงไปเลย
ตอนนี้ตำรวจเขาตรวจสอบอาวุธปืนอยู่ว่าเป็นกระบอกเดียวกันที่ยิงคุณตาสำราหรือเปล่า
เออเอางี้เอางี้เรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของอารมณ์นะ
เพราะฉะนั้นคุณอย่าเอามาใช้เป็นเหตุผลหลักในการตัดสินใจ
ถูกต้องนะคะจะรักใครชอบใครก็ขอให้อยู่ในศีลธรรมอยู่ในกรอบไม่ทำร้ายกันนะคุณผู้ชม
แล้วก็ถ้าเขาไม่รักเราเรารักเขาข้างเดียวก็ไม่เป็นไร
อันนี้พูดเผื่อนะคะคุณผู้ชมไม่ได้พูดถึงกรณีคุณตาคุณยาย
ที่เรารักสุนัขมากเรามักจะทำอะไรต่ออะไรเนี่ยอยู่ใกล้มันแล้วมันรู้สึกเป็นสุขถูกไหม ใกล้ชิดกันและกัน
งั้นถามคำเดียวถ้ามันทำขนาดนี้
คุณยังมีความสุขกับมันอยู่ไหมครับ ไหนคะ
มีไว้ปล่อยลม ถ้าใครก้ม
โอ้โห สุนัขผายลมใส่หน้า ปูน อย่างดัง
คุณยังจะรักอยู่ไหม ดิฉัน ก็คงรักต่อค่ะคุณ
ต่อให้ขนาดไหนก็คงต้องรักกันต่อไป
คุณรู้ไหม ว่าเจ้าของคนนี้ล่าสุดเป็นยังไง โอ้โหลิ้นไม่รับรสจมูกไม่รับกลิ่น ว่า อาการเป็นไงฮะ
ตอนนี้กำลังสงสัยว่าตัวเองเป็นโควิดแล้วนะฮะ แต่ว่าอาการเนี่ยมันมาจากสุนัขผายลมใส่
มีโอกาสครับคิดว่าน่าจะขมลงคอแล้วล่ะฮะ นี่อย่างที่เขาบอกนะอะไรนะ
เล่นกับหมาหมาเลียปากต่อไปต้องเปลี่ยนนะนะเล่นกับหมาระวังหมาตื๊ดใส่
เรื่องของการผายลมอะเนาะ ค่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเอานะค่ะไปถูกไปถึงเรื่องหนึ่ง
เรื่องก็เป็นดราม่าเหมือนกันเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์นะคุณ
เรื่องของการเรียนออนไลน์คือเขาบอกว่าบางทีเนี่ยคุณครูเขาก็จัดตารางเวรให้คือผมก็เข้าใจคุณครูส่วนหนึ่งนะ
เขาก็อยากให้นักเรียนได้เรียนหนังสือให้เรียนเต็มที่จะได้แบบเรียนทันเพราะหยุดมาเยอะ
ถูกต้อง แต่ในฝั่งของมุมผู้ปกครองเขาก็มองว่าจัดตารางเรียนแบบนี้มันแน่นเกินไปหรือเปล่า เรียนตั้งแต่เช้า
ยันเย็น ก็เลยทวงถามไปยังคุณครูแต่ทีเนี้ยมันไปเจอดราม่าที่ว่าคุณครูเขาบอกว่าเอางี้ถ้าไม่พอใจจะเรียนลาออกไป
เลยเป็นแบบนี้เหรอเอาไปติดตามความจริงเรื่องนี้กันบ้างครับ
ออกมาโพสต์ให้เห็นถึงปัญหาการเรียนออนไลน์ว่า
บางโรงเรียนแก้ไขไม่ตรงจุดเขาว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ยกตัวอย่าง
จากโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านสายคลองมาให้ดูเนื้อหามันเป็นประมาณว่า
โรงเรียนแห่งนี้จัดการเรียนการสอนเก้าคาบตั้งแต่แปดโมงครึ่ง
ไปจนถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีก็คือสี่โมงครึ่งสี่โมงเย็นนั่นแหละฮะ
ก็มีอาจารย์บางคนสั่งงานตอนเกือบสามทุ่มด้วยเออเป็นไปได้เหรอ
อันนี้ต้องตรวจสอบความจริงนะแล้วก็เขายังบอกอีกว่านักเรียนแทบไม่ได้พัก
ทำงานส่งคุณครูทั้งวัน ล่าสุดโรงเรียนก็พยายามแก้ไขด้วยการเปิดศูนย์ฮอตไลน์ ค่ะ
ให้นักเรียนและผู้ปกครองแสดงความคิดเห็นพอมีคนไปร้องเรียนเยอะ
โรงเรียนเนี่ยก็ตอบกลับมาบอกว่าถ้าไม่พอใจให้ไปลาออก
คือเขาแคปเอาไว้มาเลยนะเรื่องของการแชทไลน์กันอะลักษณะแบบนั้นอะ
เรื่องนี้ดราม่าสิคะถ้าบอกว่าไม่พอใจให้ลาออกเนี่ยโอ้โห
แล้วตอนนี้ทีมงานคู่กัดสะบัดข่าวของเรายังติดตามเรื่องนี้อยู่ตลอดนะคะยัง
ยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีความคืบหน้ายังไง
เดี๋ยวเรามารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอย่างแน่นอน
แล้วก็การเรียนออนไลน์ในตอนนี้นะคุณผู้ชมก็เป็นสิ่งจำเป็นเรียกว่าจะเป็นวิถีชีวิตใหม่แล้วแหละนะคะ
ไปเรียนในพื้นที่ออนไซต์ไม่ได้ก็ต้องเรียนออนไลน์
แต่ทีนี้ค่ะมีเรื่องของเรื่องของการเรียนนะคะที่ทำให้อาจจะทำให้บางคนไม่สามารถเรียนต่อได้
ด้วยระบบออนไลน์นี่แหละโดยเฉพาะนักเรียนที่มีฐานะยากจน
คือมันจะมีปัญหาในเรื่องของการข้ามระดับชั้นจากมหนึ่งไปมสองไปมสามแล้วยิ่งสำคัญคือมต้นมปลาย

ก็อาจจะทำให้เด็กบางคนที่อาจจะไม่มีความสามารถไม่มีกำลังได้เรียนต่อ
ด้วยด้วยเงื่อนไขหลายหลายปัจจัยนะคะเรื่องนี้ก็มีข่าวดีอยู่นะคุณชนะ
ครับก็คือเรื่องของเรื่องทางโรงเรียนนะครับก็เปิดให้นักเรียนที่เขามีปัญหา
แล้วก็คือเรื่องของสถานภาพสถานภาพที่เขาเรียกกันนะครับ
คือเรื่องของฐานะที่ยากจนพิเศษที่สามารถที่จะทำการต่อสัญญากับทางโรงเรียนโดยตรง
แต่พอมาปรับรูปแบบการเรียนออนไลน์แบบนี้ก็ทำให้นักเรียนที่อยู่ในสถานะยากจนพิเศษเนี่ย
ไม่สามารถลงทะเบียนต่อสัญญาได้ทันจนทำให้เกิดการตกหล่นมากขึ้น
เรื่องนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทำการรวบรวมข้อมูลรายชื่อ
แล้วก็ส่งไปยังโรงเรียนให้ทำการสำรวจนักเรียนเพิ่มเติม
เพื่อป้องกันรายชื่อที่จะตกหล่นครับ
อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีนะคะ
น้องที่มีความยากจนพิเศษจะได้เข้าถึงการศึกษาความรู้
จะทำให้เรามีวิชาเอาไว้ใช้ในอนาคตต่อไป
แต่ว่ามันก็มีบางคนนะคะที่ไม่พร้อมจริงที่จะเรียนออนไลน์แบบนี้

ยังไงก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูแลกันด้วยนะคะ
มาดูเรื่องราวเตือนภัยกันหน่อย
โจค่ะวัยโจแหมซิ่งเหรอ

ใช่ไหมคะเวลาอยู่รวมกันโอ้พลังมันเยอะ

วัยโจเนี่ยรวมกลุ่มกันขับขี่มอเตอร์ไซค์มาคุณชนะ
พร้อมกับอาวุธมีดไม้ครบมือเลย
อ้าวเขามาก่อเหตุทำอะไรกันที่ไหนไปดูกันหน่อยค่ะ

เห็นแบบนี้แล้วก็นะมันก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะ
ต้องยอมรับนะเรื่องการรวมตัวแล้วก็ทำอะไรกันแบบนี้
แล้วก็เขียนข้อความบอกฝากให้ผู้ปกครอง
ช่วยดูแลบุตรหลานหน่อยอย่ามาก่อกวนก่อความรำคาญให้สังคม
แล้วก็ถืออาวุธท้าทายกันบนถนนแบบนี้
แล้วก็ยังฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยดูแล
อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ
เห็นแบบนี้เราเป็นประชาชนคนเดินถนนเนี่ย

โอ้โหก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุที่มันไม่ดีนะ
คือมากันเยอะแบบนี้เราไม่รู้เหมือนกันเขามีจุดประสงค์อะไรกันแน่
แต่อย่างหนึ่งที่ผมเป็นห่วงมากที่สุดนะ

แล้วรวมไปถึงถ้าเกิดไปเกิดอุบัติเหตุกับคนอื่น
ที่เขาใช้รถใช้ถนนในช่วงเวลานั้นพอดี
มันก็นะ เดือดร้อนกันไปทั่วหน้านะ
ถ้ายิ่งเป็นเยาวชนอยู่นะคุณแล้วถูกจับแบบเนี้ยอืม
ตำรวจต้องเรียกผู้ปกครองมาตักเตือนพ่อแม่บางคนทำมาหากินลำบากไว้แล้ว
มาเจอปัญหาลูกแบบนี้เครียดแทน
เอาเป็นว่าอยู่ในกฎหมายแล้วกันแล้วก็อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ

เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูเรื่องที่นครปฐมกันหน่อย
มีเหตุการณ์น่าตกใจย่าค่ะ
ย่าน่าจะเมายาเออ
แล้วก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งตีหลานอายุสิบขวบอะ
เหตุผลเป็นเพราะอะไรแล้วดูแลเหตุการณ์นี้ต่อไปยังไงบ้าง

ติดต่อ

อุ้ย ป้าไม่ต้อง
ตาไม่ต้องกลัวลูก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

จะได้เป็นหลักฐานไงในการดำเนินคดีนะครับ
และหลังจากสอบสวนพยานทั้งหมดแล้วก็ทราบว่าพ่อแม่ของเด็กชายคนนี้

คือตัวแม่ของเด็กเนี่ยไปทำงานต่างประเทศ
ส่วนคุณพ่อติดคุก
เด็กชายเลยต้องอยู่กับนางอำพรซึ่งเป็นย่า

แล้วเรื่องของเรื่องน่ะมันมันเล็กเล็กมากมากเลยนะ คือเด็กชายคนนั้นน่ะ ค่ะ
เขาขอไปเล่นสเก็ตบอร์ดบ้านเพื่อนแต่นางอภรไม่ให้ไป
ก็เลยทำร้ายเด็กชายคนนั้นครับด้วยอาการลักษณะเหมือนคนคุ้มคลั่งอะครับ
แต่ผมไม่ได้มานั่งฟันทงกันนะครับว่าเขาติดยุงติดยาหรือเปล่า
เอางี้แล้วกันลองไปฟังเสียงคนที่อยู่ในเหตุการณ์กันครับ
แล้วเราอยู่ในที่เกิดเหตุใช่ไหม เรา ค่ะ แล้วก็โดนตีด้วยคนนี้แหละที่โดนตีด้วย นี่ ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ข้างหลัง อยู่ในที่เกิดเหตุใช่ไหม โดนตีตรงไหนครับ เนี่ยก็คือคนที่อยู่ในคลิปแหละคุณชิสา
ค่ะตอนนี้ทางตำรวจจับกลุ่มตัวของย่าผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ

ตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติดแต่ก็คุมตัวเอาไว้ดำเนินคดี
ส่วนหลานนั้นเป็นยังไงเราเป็นห่วงเด็กนะ
ทางพัฒนาสังคมก็ให้ยายรับเด็กคนนี้ไปดูแล
แล้วเดี๋ยวจะพิจารณาตามกระบวนการดูว่ายายมีความพร้อมที่จะดูแลเด็กคนนี้หรือเปล่า
ถ้ายายก็ไม่พร้อมจริงทางพมเองนี่แหละก็จะดูแลเด็กชายคนนี้ต่อไปตามกระบวนการนะคะ
น่าเห็นใจเด็กน้อยเนอะดูสินะคะถ้าเป็นผู้ปกครองเนี่ยก็ต้องดูแลเขาดีแหละคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจแล้วกันนะคะ ครับ
คุณผู้ชมนะฮะยังส่งข้อความไลน์มาทักทายเราได้นะเดี๋ยวจะขึ้นสดตรงนี้
รายการเราเป็นรายการสดนะให้ย้ำกันตรงนี้นะคุณผู้ชมนะ
แต่ช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยแล้วกัน
ยังก็เดินแบบเนี่ยเอ้าอย่างนี้เดี๋ยวตามต่อกันแบบชัดช่วงหน้าใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ช่วงนี้เนี่ยผมว่าต้องให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์เยอะเลยนะ
หลายคนนะทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะแล้วก็ต้องแต่งตัวให้มิดชิด
แล้วมันเป็นชุดที่แบบอึดอัดเหมือนกันนะจริงแต่คุณผู้ชมค่ะ
เชื่อไหมว่าทุกครั้งที่เจ้าที่เขาใส่ชุดนี้แล้วเขามีพลังเชิดใช้แบบนี้เลยค่ะ
เขาจะเขาใส่ไปปฏิบัติงานหรือเขาใส่ไปเดินแบบเขาเนี่ย
คือถ้าอาจจะเหมือนอาจจะเหมือนเดินอยู่บนรันเวย์

แต่ผมเข้าใจแล้วการหมุนแบบนี้มันแสดงให้เห็นว่าเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างคล่องแคล่วนะ

แต่ดิฉันก็ไม่เคยใส่นะแต่ดูจากองค์ประกอบแล้วน่าจะสวมยากหลายชั้นหลายขั้นตอนเหมือนกัน
เอาเป็นว่าเอาล่ะใส่แล้วมีพลังเหมือนเป็นฮีโร่ช่วยเหลือประชาชน
เป็นกำลังใจให้กับเจ้าที่ทางการแพทย์และพยาบาลทุกท่านเลยค่ะ
หนึ่งชั่วโมงเต็มอยู่กับเราแล้วนะคะเราก็จะลาคุณผู้ชมไปด้วยคลิปน่ารักให้ดูกันผ่อนคลายนะคะ
ก็คือน้องเต่าตัวน้อยโชว์ฝีมือการเล่นสเก็ตบอร์ด ติดตาม
ต่อกันด้วยนะครับกับข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ